ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
เกิดอาการคลุ้มคลั่งเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เองนะคะ
ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านของตัวเองนะคะ
จากนั้นเอะอะโวยวายคนที่อยู่รอบบ้านเนี่ยพยายามเข้าไปเกลี้ยกล่อมนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายค่ะผู้ชายคนนี้จุดไฟขึ้นมาเผาตัวเองนะคะ
ด้วยการราดน้ำมันก่อนและจุดไฟเผาตัวเอง
จากนั้นไฟเนี่ยมันลุกลามไหม้บ้านด้วยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพช่วงเหตุการณ์ค่ะ
เนี่ยค่ะช่วงของการเกิดเหตุการณ์นะคะ
ไฟที่ลุกลามไหม้บ้านเกิดจากการไหม้
ไหม้ตัวของนายโยธินชัยบุญอายุห้าสิบห้าปี
ก่อนนะคะเพราะว่านายโยธินเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ขึ้นไปยืนอยู่บนหลังคาตัวเองนะคะแล้วก็ตะโกน
ว่าอยากลาโลกนี้ไปอยากตายเนี่ยนะคะ
แล้วก็จุดไฟเผาตัวเองจนลามไหม้บ้านเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็คือรถดับเพลิง
ร่างของนายโยธินและกำลังลุกท่วมบ้านด้วยเนี่ยนะคะ
จากนั้นนำตัวนายโยธินส่งโรงพยาบาลทันที
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เอง
อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยชุมแพร
ชุมแพรจีแชร์เกาะที่อยู่ในเหตุการณ์
และเป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเล่าให้กับทีมข่าวเราฟังบอกว่า
พอมาถึงบ้านเกิดเหตุเห็นนายโยธินปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้ว
แล้วก็มีน้ำมันแกลลอนสองลิตรอยู่ในมือ
ตอนนั้นมีคนพยายามเกลี้ยกล่อมนายโยธินแต่ว่าไม่เป็นผลนะคะ
พอหนักเข้ามีคนจะปีนเข้าไปช่วยเหลือ
นายโยธินใช้น้ำมันที่ถืออยู่ในมือราดตัวเองทันที
และระหว่างนั้นรถดับเพลิงเดินทางมาถึงพอดีค่ะ
นายโยธินก็ตัดสินใจจุดไฟเผาตัวเองจนลุกท่วมเลย
มีกู้ภัยคนหนึ่งนะคะปีนขึ้นไปพร้อมกับถังดับเพลิงที่มีอยู่ใกล้ตัว
รีบฉีดวัตถุดับไฟร่างของนายโยธิน
แต่ช่วงเวลานั้นไฟไหม้ร่างนายโยธินไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ

เลย แกก็ว่าอย่างนี้ ครับ คือเขาอยากตาย นางดาราจุปมะตังเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังนะคะ บอกว่านายโยธิน
ถึงเก้า ปีแล้ว นายโยธินปกติเป็นคนดีนะ
ไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยสูบบุหรี่ไม่เคยเห็นเลย
เมื่อวันก่อนก็คือวันเกิดเหตุนายโยธินดื่มเหล้าลงไป
ก่อนที่จะปีนขึ้นหลังคาบ้านของตัวเอง
ทันทีที่รู้ข่าวเธอรับอาสาค่ะ
อาสามาเป็นคนเกลี้ยกล่อมแต่ว่านายโยธินไม่มีท่าทีสงบลงเลย
พูดอย่างเดียวบอกขอลาก่อนขอลาก่อนก็คืออยากจะตายเนี่ยนะคะ
พร้อมบอกว่าจะต้องตายให้ได้ก่อนห้าโมงเย็น
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นคิดว่าน่าจะมาจากความเครียดเรื่องที่ดิน
เพราะว่าแฟนของนายโยธินเคยมาเล่าให้นางดาราฟังเหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินแต่ลึกตัวเองก็ยังไม่ทราบ
สาเหตุที่แท้จริงฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยค่ะ
บอกว่าตาโยนเอาเอาไปธนาคารติดใบที่ดิน
บ่เอาดอกเพิ่นว่าจั่งซี้อั่นไปเฮ็ดจั่ง
อาการบาดเจ็บของนายโยธินตอนนี้ค่อนข้างหนักนะคะ

คือเดิมโรงพยาบาลแรกที่ไปรักษาตัว

ที่โรงพยาบาลที่มีเครื่องมือครบกว่า
ก็คือโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
โดยมีนางสารชาสุวรรณปทังอายุหกสิบเจ็ดปี
ภรรยาของนายโยธินเป็นผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด
ซึ่งแพทย์บอกให้ญาติเริ่มทำใจแล้วนะคะ

แต่ว่าอย่างไรก็ตามแพทย์บอกว่า
จะทำอย่างเต็มที่และดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ